จากอาโน๊ตมาดูผู้หญิงเก่งผู้หญิงแกร่งอีกหนึ่งสาวดีกว่า

นำเสนอวิธีคิดคนยุคใหม่สนใจหาซื้อก็แอดไลน์กันได้เลยนะคะ
อันนี้ส่งให้คุณจูเนียวัชรพลนะคะ
ส่วนเรื่องที่ต้องถามก็คืองานเฮนไนท์ของเพื่อนซีพี่นกสิคริน
ที่จัดชุดสุดว้าวริมสระที่บาหลีพี่แจ๊ค
แล้วก็มีช็อตพี่ไก่วรายุทธ์เล่นน้ำกับสาวให้ชาวเน็ตร้องว้าวกันด้วยจ้ะ
ตกลงอะไรยังไงจะไม่โสดตามเพื่อนไปแล้วหรือเปล่าไปฟังพี่แม่จ้า
คุณจะต้องเข้มแข็งและยืนได้ด้วยขาของตัวคุณเอง
แล้วคุณจะรู้เลยว่าจริงแล้วศักยภาพในชีวิตคุณทำอะไรได้อีก
ล่าสุดเลยพี่นกเป็นไงบ้างคะปาร์ตี้สละโสด
นางก็มีความฝันว่านางจะไปเฮนไนท์ที่บาหลีนะคะ
ทั้งที่เราก็เป็นคนไทยแล้วก็แฟนเป็นฮ่องกง
แต่ไปทำไมบาหลีก็ไม่เข้าใจนะคะ
แล้วนางก็จะไปแต่งอิตาลีอีกเพื่อนยังไงคะก็ต้องไป
อย่าเรียกว่าโขดเรียกว่าต่างคนต่างออกดีกว่า

อ๋อเขาไม่ได้เสียจริตค่ะเขาเรียกว่าเขาได้ทุกคนได้ทุกเพศได้ทุกวัย
เก้งกวางป่าชนีวรายุทธ์นั้นได้หมดนะคะ
พอตื่นเช้าตื่นขึ้นมาแล้วพี่ไก่ก็บอกทุกคนว่า
ให้ทุกคนลืมเรื่องที่ผ่านไปเมื่อวานให้หมด ซึ่งเราบอกว่าติดตาค่ะ นะคะ คืออย่างนี้ พี่ไก่วรายุทธแกก็เกรียนสไตล์แกนะคะ วันนี้ภาพหนึ่งพี่ลี่
ซึ่งเราบอกว่าติดตาค่ะ